เพราะว่าเราตามเจอตัวน้องเขานะฮะ
แล้วก็โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งได้โพสต์คลิป

โชเฟอร์คันนี้เนี่ยโอ้โหนอนเนี่ย

เอาเข่าบังคับพวงมาลัย
แล้วขับเนี่ยคุณเขียนมาสอนประมาณร้อยยี่สิบอะความเร็วอะ โอ้
แต่คลิปเนี่ยน้องจะถ่ายเป็นช่วงสั้นๆสั้นๆอ่าเดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะฮะ
คลิปนี้มีเสียงนะฮะเดี๋ยวต้องดันเสียงขึ้นด้วยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่น้องนักศึกษาที่เป็นผู้โดยสารบอกว่า
เนี่ยเขาขับแบบนี้นะหนูก็โอ้โหเห็นแล้วอันตราย

แบบกลัวจะไปชนอะไรเข้าขับเร็วด้วย๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
แต่พอรู้ว่าน้องเขาถ่ายคลิป พี่แกหันมาชูสองนิ้วให้

ลักษณะภูมิใจน้องบอกปวดกระบาน ไม่รู้จะทำยังไง
นี่ฮะ น้องขึ้นแท็กซี่เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
เรียกแท็กซี่สีชมพูนะฮะจากคลองตันเส้นสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
จะไปมหาวิทยาลัยย่านร่มเก้านะครับ
ตลอดการเดินทางบอกว่าอยู่บนรถสามสิบนาที
โชเฟอร์คนนี้พฤติกรรมก็อย่างที่เห็นนะครับ
มีลักษณะอาการแบบดีดหน่อย
ค่ะ อ่าคล้ายคล้ายแบบคนไปเสพยงเสพยาหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้นะฮะอาจจะไม่ได้เสพก็ได้

ทำท่าแปลกไงใช่ไล่รำกรีดนิ้วอะไรอย่างนี้
นี่ฮะแล้วก็ขับเร็วด้วย
เหยียบ ร้อยยี่สิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงได้หวาดเสียวมากแล้วหัก หัวให้ ภาพพจน์คนเดียว
เกือบชนท้ายรถบรรทุกอยู่ครั้งหนึ่งก็มีนะครับ
แล้วก็ขับแบบเบาะเอ็นเอ็นนะ
มือไม่จับพวงมาลัยนี่ฮะเอามือมาทำอย่างเนี้ย
แล้วใช้เข่าเห็นไหม เอาเข่าบังคับพวงมาลัย
น้องก็โพสต์เอาไว้นะครับเพราะว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาดำเนินการหน่อยเดี๋ยวจะไปเป็นอันตรายกับคนอื่น
เพราะวันนั้นน้องเนี่ยลงมาเรียบร้อยแล้วถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานได้
วันนี้ติฮะ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ไปเจอน้องที่เป็นผู้โดยสารเป็นเจ้าของคลิปแล้วนะครับ นี่ฮะ
ติไปคุยกับนางสาวมณิกาทิพเนธนะฮะเป็นผู้โพสต์คลิปนะครับ
น้องบอกว่าเช้ายี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยเรียกแท็กซี่สีชมพู
จากซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเอ็ดไปมหาวิทยาลัย
พอขึ้นไปก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะฮะทีแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไร
แต่พอขับไปสักพักนึงเอ๊ะทำไมโชเฟอร์ ขับแบบเบาะเอ็นเอ็น
อืมพอหันไปดูเนี่ยเอ้าใช้หัวเข่าบังคับพวงมาลัย อืม
บอกตกใจมากนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับที่น้อง
ให้สัมภาษณ์กับติไว้นะครับ ก็คิดว่าทีแรกเขาแบบแค่ใช้เขาพยุง
พวงมาลัยไว้เฉยเฉยแต่ว่าพอแบบพอมันขับรถแบบนั่งรถไปเรื่อย
มันคือนั่งรถประมาณสามสิบนาทีค่ะไปที่มหาลัยอย่างนี้
คือเขาก็ขับแบบนั้นตลอดเลยมันจะมีแค่ช่วงที่แบบต้องเลี้ยว
อย่างที่บอกว่าช่วงเลี้ยวเข้าโค้งอย่างเงี้ที่เขาใช้มือ ก็แบบเขาก็ไม่ได้ดูสะทกสถานอะไรนะคะในการขับของเขาเขาก็แบบดูแบบพูดเล่นพูดแบบตลกด้วยซ้ำกับการขับแบบนั้น ก็ไม่ได้ค่อยคุยอะไรมากค่ะเพราะว่าแบบไม่ไม่ไม่กล้าคุยกับเขา
แต่เขาก็แบบดูแบบดูพูดพูดจาดีค่ะแบบพูดจาตลกแต่ว่า
แต่ด้วยความที่เราไม่ได้แบบว่าตลกกับเขาเราห่วงชีวิตเรามากกว่าว่า
เราจะเป็นอะไรไหมด้วยความที่แบบเห็นเขาขับรถแบบนั้น
ไม่ใช่แค่ว่าเขานั่งอยู่บนรถคนเดียวคือเขารับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งที่ไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ย
ควรจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับให้ระมัดระวังมากขึ้น
เพราะว่าการใช้รถใช้ถนนทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ปลอดภัยมากเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ
นี่ฮะน้องมณิการบอกว่าโอ้โหพอเขาเห็นว่าหนูถ่ายคลิปเนี่ย
ทำท่าทางเหมือนตลกเหมือนสนุก แต่หนูไม่ตลกด้วยนะพี่

นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กรมการขนส่งทางบกนะครับเจอตัวแล้วนะครับ
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะครับได้เรียกตัวมาแล้วนะครับ
ชื่อว่านายชูศักดิ์นามสกุลรัตนโภคานะครับ
คนนี้ฮะมาหากรมการขนส่งทางบกแล้วนะครับ

บอกว่าผมมีพฤติกรรมตามคลิปจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดใบอนุญาตขับขี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับปรับเงินหนึ่งพันบาท
ต้องเข้ารับการอบรมเป็นเวลาสามชั่วโมงด้วยนะฮะ
ถามว่าทำไมยึดใบขับขี่ถึงหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าพอตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ย
ย้อนไปเมื่อปีห้าเจ็ดเคยมีคลิปของเขามาแล้ว
นายชูศักดิ์โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะฮะ เคยขับแท็กซี่ลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วเมื่อปีห้าเจ็ดนะ
คือขับแบบหวาดเสียวเอ็นเบาะนอนนี่ โอ้ดูมุมนี้เหมือนหลับเลยอะ เห็นไหม
คือแบบเอ็นแบบ ท่าเดียวกันเลย ท่าเดียวกันเลยครับ ค่ะ
ใช้เข่าบังคับพวงมาลัยแทนมือตลอดทางพี่จะเมื่อยมืออะไรขนาดนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้โหพี่อันตรายค่ะ
ตอนนั้นกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเรียกตัวมาปรับไปห้าร้อยนะฮะ
แล้วก็กำชับให้กวดขันเรื่องวินัยนะครับให้สหกรณ์แท็กซี่กวดขัน
ปรากฏว่าผ่านมาปีนี้จากห้าเจ็ดมาหกสาม พี่แกเมื่อยมืออีกแล้ว อืม
นี่ครับโอ้โห ไม่ได้นะขับรถนะนะคะ